ดูเหตุการณ์นี้หน่อยคือบางทีเนี่ยแหม่ชีวิตนะคือต้องมาเสียชีวิตกัน
เพราะว่าคนที่เสพยาเสพติดจนมีอาการทางจิตประสาทแล้วก็คลั่ง
ที่ซอยกรุงเทพกรีธาสามแถวหัวหมากเนี่ยค่ะผู้ชายคนหนึ่งคลั่งนะฮะ
แล้วใช้มีดเนี่ยไปไล่แทงชาวบ้านแถวนั้น คือตายไปคนนึงนะครับ
ไปดูช่วงเกิดเหตุกันนะครับทุกผู้ชมครับ

จับตัวได้นะครับนี่ใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าใส่บ้านไปด้วย คนก่อเหตุชื่อเบคแฮมนะ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าเบคแฮมเป็นฉายาเขา นะ ค่ะ
หลังจากไปแทงคนเจ็บแทงคนตายมานะครับ

โอ้โหตำรวจก็ต้องใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าไปก่อน
สามารถเข้าไปควบคุมตัวมาได้ชาวบ้านที่เขาโกรธแค้นนี่จะเข้าไปรุม ทำร้ายด้วย นะครับ ช่วงนี้
ตอนโยนแก๊สน้ำตาเข้าไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนที่ตำรวจมาล้อมจับเนี่ยเพิ่งไปแทงเขาเจ็บแล้วก็ตายมา
เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ
นี่ครับ วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ซอยกรุงเทพกรีธาสามย่านหัวหมากนะฮะ
ในซอยเนี่ยเป็นซอยลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเป็นถนนในซอยนะฮะ
หน้ากว้างสักสามเมตร ที่พักของคนก่อเหตุเป็นลักษณะห้องเช่าที่เป็นไม้อยู่ริมถนนนะครับ
ห้องของคนก่อเหตุอยู่ริมด้านขวามือห้องสุดท้ายนะฮะ
ยังมีรอยเลือดตกอยู่ที่พื้นนะครับใกล้หน้าห้องเช่า
รอยเลือดนี่มีอยู่สามจุดนะครับ
เราคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
คุณป้ากาญจนานะครับอายุห้าสิบหกปีบอกว่าคนที่ตำรวจมาล้อมจับเนี่ยชื่อปราบดานะ
ชื่อจริงนะ ส่วนชื่อเล่นเนี่ยเป็นฉายาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเบคแฮม
อายุยี่สิบปี เบคแฮมเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาบ้าติดยาบ้ามานาน
แล้วไม่ใช่แค่ยาบ้านะนี่เบคแฮมนะฮะนายปราบดายุยี่สิบ
กัญชาก็ติดน้ำต้มใบกระท่อมก็ติด เนี่ยเสพยาจนมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
โมงเช้าวันนี้เบคแฮมเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังอยู่ที่ห้อง
แล้วอยู่ดีที่ท่านผู้ชมเห็นถนนหน้าห้องของเขาที่ตำรวจมาล้อมจับอะ ค่ะ
เช้าวันนี้เบคแฮมเนี่ยยกที่นอนมาวางขวางถนน
เพื่อไม่ให้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็ยืนถือมีดในมือทั้งสองข้าง
มีดสองเล่มเลย ควงไปควงมาใครเดินผ่านไปผ่านมาจะไล่แทงเขา
คือชาวบ้านก็มาช่วยกันห้าหกคนนะฮะมาห้ามมาตะโกนบอกอย่ามาสร้างความวุ่นวายอะไรนะ
แล้วก็ไล่เบคแฮมเนี่ยให้กลับเข้าบ้านไป ก็เห็นว่าเบคแฮมก็กลับเข้าบ้านไปแล้ว
จากนั้นชาวบ้านที่เขาพามาห้ามกันเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันเข้าบ้านใครบ้านมัน
ทีนี้ เบคแฮมยังไม่สงบนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากชาวบ้านมาไล่แล้วก็เข้าห้องไปแล้วนะครับ
เบคแฮมเนี่ยออกมาอีกรอบนึงคราวนี้เดินมาเคาะห้องคนข้างห้องนะฮะ
ซึ่งห้องนี้เขาก็โดนแก๊สน้ำตาเข้าไปด้วยเพราะว่าควันมันเยอะนะฮะ
แก๊สน้ำตามันก็พุ่งไปถึงห้องเขาด้วย ความโชคร้ายมันเกิดขึ้นตรงนี้ฮะ
ตอนที่เบคแฮมออกมารอบสองเนี่ยนายอุดมที่เขาอยู่ท้ายซอย
ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เดินออกมาจากซอยแล้วผ่านหน้าบ้านเบคแฮม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเบคแฮมเห็นนายอุดมเนี่ยพุ่งเข้าไปหาเลยนะครับ
แล้วใช้มีดแทงฮะ มีดเนี่ยแทงเข้าราวนมซ้ายของนายอุดม
นายอุดมก็วิ่งหนีวิ่งไปได้แค่สามเก้านะแล้วก็ถูกแทงซ้ำอีก
จังหวะนั้นครับมีนายสุรเชษชาวบ้านในพื้นที่เห็นเหตุการณ์
ก็เลยถือไม้วิ่งมาจากท้ายซอยเพื่อจะไปตีเบคแฮม
โอ้โหแต่ว่าโชคร้ายอีกนะฮะตีพลาดแล้วก็ล้มลงอีก
ทำให้เบคแฮมเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วก็แทงใส่หลังนายสุรเชษ
จนมีดนี่ปักคาหลังเลย โอ้โห ก่อนที่ชาวบ้านอีกสามสี่คน
จะมาช่วยกันไล่นายเบคแฮมนะฮะ แต่ว่านายเบคแฮมตอนนั้นก็ยังจะวิ่งไล่แทงเขาอีกนะ
แล้วชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็มามาช่วยกันอีกนะครับ
นายเบคแฮมก็หนีกลับเข้าห้องไป ชาวบ้านเขาก็ต้องมาทางคนเจ็บก่อน
ซ้าย ค่ะจุดอันตรายเลยอะ
คือถอยรถกระบะมาก่อน เพื่อจะพานายอุดมที่ถูกแทงคนแรกเนี่ย ไปโรงพยาบาล ค่ะ ไปโรงพยาบาล นี่คนเจ็บแล้ว ใช่ ต้องพยายามปั๊มหัวใจไปด้วย แต่โชคร้ายมากนะฮะเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนนายสุรเช ปั๊มหัวใจกันอยู่เนี่ยค่ะ อืม ค่ะ
ศที่ถูกแทงเข้าหลังมีดปักอยู่คาหลังเนี่ย

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ตัวของนายเบคแฮมคนก่อเหตุ

หลังจากนั้นตำรวจก็มาระงับเหตุ

ตำรวจก็เลยใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยปลาเข้าใส่เข้าไปในบ้าน

พอนายเบคแฮมออกมาเพราะว่าทนกลิ่นแล้วก็ควันของแก๊ส

จังหวะตรงนี้นะนี่
ชาวบ้านนี่เขาพุ่งเข้าไปหาเลยนะครับ
ประชาชน ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้ก่อน

ตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ห้องข้างเนี่ยเขาโดนแก๊สน้ำตามันเป็นควัน

เด็กหญิงอายุสิบสามปีนะครับ
ที่อยู่ห้องข้างของห้องในเบคแฮมนะครับ
น้องบอกว่าขณะเกิดเหตุน้องนอนอยู่ในห้อง
นายเบคแฮมเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
นะแล้วยังมาเคาะประตูห้องน้องอีก
พูดจาโวยวายฟังไม่รู้เรื่อง
น้องก็รีบไปล็อกประตูเลย
แล้วเขาก็ไปไล่แทงคนจนเจ็บจนตายก่อนที่ตำรวจจะมา
แล้วตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ห้องนายเบคแฮม
คือกลิ่นควันอะไรพวกนี้มันเข้ามา
น้องบอกน้องก็รีบวิ่งไปเอาผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกปิดปาก
แล้วตำรวจก็มาเคาะเรียกน้องก็รีบออกมา
ตอนนั้นแบบโอ้โหแสบตาแบบหายใจแทบไม่ออกเลยอะ
เขาถามอะไรไหม เขาตะโกน กลัวค่ะ

ไม่รู้ค่ะตอนนั้นคิดว่าหนูไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า

แล้วเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกตะโกนว่าอะไร
ไม่รู้ครับฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่อยรู้เรื่องแล้วจากนั้นพอตำรวจมา
เราได้ออกมาดูอะไรไหมหรือว่าเราไม่รู้เลย

แล้วเขายิงแก๊สเข้ามาเราเราทำยังไง
หนูก็หยุดหนูก็วิ่งไปหลังบ้านค่ะ

เราก็โดนแก๊สไปด้วยแล้วอาการเป็นยังไงบ้างน้อง
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูตอนตำรวจเอานายเบคแฮมขึ้นรถกระบะหน่อยนะฮะนี่ฮะ

นี่ชาวบ้านเขายังโกรธแค้นอยู่นะเห็นไหม อืม

ใช่ค่ะไปฆ่าเขาไปไล่แทงเขาแบบนั้น

โอ้โห นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
เบคแฮมก็เลือดอาบหัวนิดนึงเหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะก่อนที่ตำรวจจะมาเขาก็ต้องรุมไล่รุมจับกัน
เพราะว่าไปแทงคนเจ็บแทงคนตาย

ยิงเข้าใส่ห้องนะฮะ
นะ ค่ะ คือคนเสพยาแล้วคลั่งแล้วก็ไปทำร้ายไปฆ่าเขาเนี่ย

แล้วก็ไปติดคุก

วันนี้เราได้คุยกับทางพ่อของเบคแฮมนะฮะ

พ่อบอกว่าลูกชายเคยอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้นี่แหละนะ
อยู่มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กอะนะครับ แล้วทีนี้พอแม่ของเขา ตายไปนะครับ
ก็เลยให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับญาติที่จังหวัดอ่างทองนะตั้งแต่อายุ๑๓
หลังจากนั้นลูกชายเนี่ยไปติดยาจนมีอาการหลอนนะครับ
พ่อบอกว่าพ่อก็เลยไปรับลูกกลับมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพซอยกรุงเทพกรีธาสามนะ
ก็พาลูกไปบำบัดไปรักษานะครับเพราะว่าไปอยู่กับญาติแล้วก็พอติดยาเขาก็บอกให้พาไปบำบัดเถอะ
พ่อบอกว่าพอรับลูกมาอยู่ด้วยก็พาไปบำบัดนะโดยอยู่กับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงนะครับ
ก็เพิ่งมาอยู่ได้แค่ไม่เท่าไหร่นะฮะสุดท้ายเนี่ยมันมีปัญหาก็คือช่วงนี้เนี่ยสี่ห้าเดือนหลังมาเนี่ย
ความจริงพ่อบอกบำบัดรักษามาตลอดนะแต่ สี่ห้า เดือนหลังมาเนี้ย ยาหมด
ยาที่ต้องกินเพื่อระงับอาการรักษาอาการต่างเนี่ยยามันหมดฮะ
เช้าก็เลยให้เขาทำปลาจะทอดปลากินกันเย็นนี้ ต้มปลา
แล้วก็ ทำปลาเสร็จเขา เรากินข้าวเขาก็กินตาม ก็กินถ้วยอย่างนั้นแหละ
เต็มที่แล้วก็ออกผมก็ออกมาสองโมงครึ่ง ไปทำงาน
ทำงานเสร็จประมาณสี่ห้าโมงแฟนก็โทรไปว่า ว่าเกิดเหตุ
ตอนนั้นมีใครอยู่ในบ้านนะครับไม่มีมีเขาคนเดียว
สองสามวันมานี้มีอาการอะไรไหม ก็พุทธทัศน์ปั๊บ สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
นี่ฮะฮึดฮัดฮึดฮัดมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
คือพ่อของนายเบคแฮมบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกมีอาการฉุนเฉียวตาขวาง
ฮัดฮึดฮัดค่ะเพราะว่ายาที่ต้องกินประจำเนี่ย
บำบัดรักษาอาการทางจิตประสาทแล้วก็เรื่องยาเสพติด
ยาหมดนะฮะ ถามว่าแล้วทำไมพ่อไม่พาไปรับยา ไม่พาไปเอายา
พ่อบอกว่าตอนนี้รออยู่นะอยู่ในระหว่างการย้าย
จากโรงพยาบาลเก่าเนี่ยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
มีนัดพบหมอในอีกห้าวันข้างหน้า

แต่ลูกเนี่ยเป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แทงเขาตาย ทุกผู้ชมครับที่มัศยิตในวันนี้นะครับ
ทางครอบครัวของนายอุดมที่ถูกนายเบคแฮมแทงจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ก็จัดเตรียมพิธีเรื่องของพิธีศพนะครับ
ตามหลักศาสนาอิสลาม ภรรยานะฮะ นี่คือรูปของผู้ตายนะครับ
ส่วนภรรยาอายุห้าสิบเก้าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าสามี
กำลังเดินไปซื้อของที่ร้านชำที่อยู่กลางซอยบ้านอยู่ท้ายซอย
นะ คือปกติเนี่ย เธอบอกสามีเนี่ยจะออกไปซื้อของเนี่ย
คือช่วงเย็นนะ แต่เมื่อเช้านี่ที่เกิดเหตุคือเก้าโมง ค่ะ
บังเอิญสามีเห็นว่าวันนี้แดดไม่แรง ก็เลยเออจะเดินไปแต่เช้า
สุดท้ายเนี่ยโชคร้ายจริงฮะไปเจอนายเบคแฮมนี่เห็นไหมฮะ
เขาเลยไม่รู้ว่าช่วงช่วงแถวต้นซอยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออมันมีเหตุการณ์ที่เบคแฮมเนี่ยมันคลั่งอยู่รอบแรกก่อนแล้วอืม

พอเดินออกมาถูกแทงเลยฮะไม่ทันตั้งตัวเลย
เอาจริงจะบอกว่าเป็นคราวซวยของเขา

แล้วที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยจุดสำคัญนะฮะ

ประมาณเก้าโมงกว่าลุงดมเขาเดินไปซื้อของนั่นแหละ

มันไม่ใช่นัดเช้ามันมีร้านค้าขายของอยู่

อ๋อแต่ผิดปกติคือวันนี้ไปตอนเช้า

ก็เขาก็หายไปก็เราก็ไม่ผิดปกติหรอก
ธรรมดาเขาจะมีพวกเขาแวะคุยอยู่แถวนั้นน่ะนะ

รู้ข่าวเขาก็มาบอกแล้วเขาก็

ตอนนี้กำลังรอรับศพอยู่นะครับ

ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะครับ
ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปได้แล้วนะฮะ
ก็เหมือนที่ท่านเห็นในคลิปนะครับแต่ยังไม่สามารถสอบปากคำ
หรือว่าให้การอะไรได้เนื่องจากยังมีอาการเครียดแล้วก็หลอนอยู่
นี่ขนาดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะ นะนี่ฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อหา ค่ะ
ดำเนินคดีกันต่อไป ส่วนตัวนายสุรเชษฐ์ชาวบ้านอีกคนนึงที่ถูกแทงเข้าไปตอนนี้
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ นี่ฮะที่ถูกแทงเข้าไปถูกแทงเข้ากลางหลัง
หลังที่มีดปักคาใช่ไหมคะ ใช่ครับแผลเนี่ยเข้าแถวเอวนะฮะ
เอวด้านหลังข้างขวา ตรงนั้นก็อันตรายนะกระดูกสันหลังเอยอะไรเอ่ยอะ
เชื่อไหมว่ามีดเนี่ยมันยาวมากค่ะแทงเข้าคุณสุรเชษเนี่ยเอวด้านหลังข้างขวา
ค่ะ แต่ทะลุมาถึงช่องท้องด้านหน้า ว้าย มีดทำครัว ใช่คือแทงจนด้ามหักอะ
โอ้โห คือ แล้วคุณอุดม โดนเข้าราวนมข้างซ้ายอะ อืม
แล้วนายเบคแฮมนี่ถือมีดอยู่สองมืออะตอนก่อเหตุอะ ค่ะ
นี่แหละฮะพิษภัยของยาเสพติดจะทำยังไงกับมันดี
ยาบ้าก็ถูกเหลือเกินนะในยุคสมัยนี้